คราวนี้เป็นเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี

เด็กหญิงอายุสิบสี่ปี
จะถูกผู้ชายข่มขืนถึงห้าคน อืม นะ

พ่อที่วัยสี่สิบสองปีที่มาร้องขอความเป็นธรรมและเปิดเผยเรื่องราวบอกว่า
คนที่ข่มขืนลูกสาวของเขานะ

มีทั้งสามีของแม่บุญธรรมที่รู้จักกันมาหลายสิบปี

หลาน แล้วก็คนงานของตัวเขาเองก็ข่มขืนลูกสาวเขา

พ่อวัยสี่สิบสองปีเปิดเผยเรื่องราวนี้กับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ

หลังจากไปร้องขอความเป็นธรรม

ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
เขาบอกว่าลูกสาวเขาตอนนี้อายุ๑๒
ถูกผู้ชายข่มขืนห้าคนนะฮะ

มาร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวลูกสาวเขา
ล่าสุดเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ลูกสาวเขายังถูกผู้รับเหมาข่มขืนอีกนะฮะ
เขาแจ้งความไว้กับตำรวจสอนอประเวศนะครับ
บอกว่า ขออนุญาตใช้ภาษาแบบนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคุณพ่อเขาสื่อกับเรามา
บอกว่า มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก กูเรียนจบกฎหมายมา นี่พูดอย่างนี้เลยไปแจ้งความแล้วโทรมาบอกเขาเนี่ย ค่ะ
เหตุการณ์ครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับพ่อบอกว่าเกิดจากลูกสาวของเขาไปทำงานรับเหมาก่อสร้าง
กับหลานสาวในพื้นที่จังหวัดชนบุรีแล้วถูกผู้รับเหมา ที่รู้จักกันได้แค่วันเดียวนะครับ
หลอกว่าจะพาไปซื้อเสื้อผ้าซื้อขนม นี่ผู้รับเหมานะฮะขออนุญาตเบลอไว้หน่อย
เด็กเพิ่งสิบสี่ ไปทำงานก่อสร้างผู้รับเหมาคนนี้บอกว่าเดี๋ยวพาไปซื้อเสื้อผ้าซื้อขนม
ก็ไป ขับรถจากชนบุรีไปกรุงเทพแล้วพาเข้าโรงแรมแล้วข่มขืน
ต่อมาหลานสาวที่อยู่กับลูกโทรมาเล่าเรื่องให้ฟังเขาก็รีบเดินทางเข้ากรุงเทพ
เพื่อพาลูกสาวไปแจ้งความ แต่ที่น่าเจ็บใจมากกว่านั้นก็คือ
ลูกสาวเล่าให้ฟังว่า ช่วงกรกฎาคมปีหกหนึ่งปีก่อนนะครับ
ถูกพ่อลูกคู่หนึ่งซึ่งเป็นสามีกับลูกชายของแม่บุญธรรม
ที่รู้จักกันมาสิบกว่าปีแล้วคมขืนในแคมป์คนงานที่อำเภอหาดใหญ่
นี่สามีของแม่บุญธรรมแล้วลูกชายก็ร่วมด้วยนะฮะ
ปีหก๑ปีที่แล้วนั่นก็คือน้องอายุ๑๓
ลูกสาวไปอยู่กับแม่บุญธรรมนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นผู้มีพระคุณ
อาศัยอยู่แล้วก็ไปช่วยทำงานก่อสร้างด้วย
พ่อบอกว่าลูกสาวบอกว่า ถูกสามีของแม่บุญธรรมข่มขืนประมาณสามเดือน
แล้วคุณเข็มมาสอนข่มขืนแบบวันเว้นวัน
คนที่สองคือลูกชายของแม่บุญธรรมมาข่มขืนไปหนึ่งครั้ง
หลังจากนั้นมีคนที่สามเป็นลูกชายคนที่สองของแม่บุญธรรม
น้องของไอ้คนที่สองคมขืนบนรถ

คนที่สี่เป็นคนงานก่อสร้างด้วยกันข่มขืนน้องในห้อง
ปีที่แล้วนะไปทำงานกับแม่บุญธรรมนะที่หัดใหญ่นะทำงานก่อสร้าง
ปีนี้ มารับเหมา มาทำงานก่อสร้างกับหลานนะ หลานของพ่อเขาเนี่ย ที่ชนบุรี
ผู้รับเหมาที่เพิ่งเจอแค่วันเดียวหลอกไปข่มขืนที่โรงแรมในกรุงเทพ

เรื่องราวทั้งหมดที่ต้องออกมาเปิดเผยเนี่ยก็เพราะว่าต้องการเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาวเขาที่ถูกกระทำขนาดนี้
เขาก็บอกว่าคนที่ที่เป็นเป็นแฟนของแม่คนนี้ ข่มขืนน้องสามเดือนวันเว้นวัน
ส่วนคนที่สองได้น้องครั้งเดียว ส่วนคนที่สามได้น้องบนรถ ก็คือรถของที่เขาออกมาเนี่ย
ส่วนคนที่สี่ก็ได้น้องอยู่ในห้องคือสามคนนี้ได้น้องที่ห้องเดียวกัน
ผู้หญิงแม่คนนั้นเขารู้ไหม
ก็คิดว่าน่าจะรู้ น่าจะนะ แต่อาจเหมือนว่า อาจจะปิดบังอะไรคุณพ่อบางอย่าง
เพราะวันที่คุณพ่อเดินทางไปที่หาดใหญ่เพื่อไปรับลูกสาวของพ่ออีกคนนึง
แล้วทางคุณแม่เนี่ยคุณพ่อได้โทรคุย
เขาก็เกิดมาว่าน้อง มีอะไรกับ หลานเขา
คือคนคนที่สองก็เลยพ่อรู้แล้ว
ว่าคนนี้ทำทำทำน้องแต่คุณพ่อไม่ไม่คิดว่าจะมากจะมากกว่าหนึ่ง

ที่ผมต้องมาร้องกับทนาย

ทนายรณรงค์แก้วเพชรก็รับเรื่องไว้แล้วนะครับ

บอกว่าคดีนี้เนี่ยดูแล้วมันก็เกิดเหตุหลายพื้นที่

กับชนบุรี ในปีนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาไปแจ้งความกับตำรวจกองปราบราม
เพื่อให้ช่วยจัดการกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่านอกจากจะเป็นเรื่องของคนใกล้ตัวคนงานก่อสร้างด้วยกันเองแล้ว
มันมีผู้รับเหมารายใหญ่ที่อ้างตัวว่ามีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะคะ